คุณบอยวิศนุและคุณต้นหอมนะคะจริงก็แชร์กันสนั่นลั่นเมืองไปแล้ว

นี่คือนางไปออกงานอีเวนต์
ผัวเขาให้คือไม้เท้าเนี่ยเออ

คือเล่นไม่แคร์ใจเลยว่าเพื่อนเป็นผู้หญิง
คือทีมงานขอถ่ายภาพเก็บไว้หน่อยนะคะ
พัวเข้าไปเจ็บดูหน้าเจ็บจริง

ดาด้าเมื่อวานนี้นะคะคุณดาด้าซึ่งเป็นเพื่อนสนิททั้งสองคน
ถามถ่ายหน่อยว่าเออเดี๋ยวได้พูดคุยกับบอยกับต้นหอม

หย่ากับสามีแล้วมีแฟนฝรั่งมาจีบ

อะไปฟังทั้งเรื่องคลิปแล้วก็เรื่องแฟนดาด้าเลยค่ะ

ตลกดี สนิจริงนางสนิทกันสองคนนี้
เขาสนิทกันมากก็เป็นเพื่อนสนิทกันอย่างด้าด้าสนิทกับบอยเพราะว่าผ่านต้นหอมอีกทีนึงต้นหอมบอกว่าเจ็บมากจริงๆ แต่บอยบอกว่าบอยไม่ได้ตั้งใจแต่ดูลักษณะเหมือนตั้งใจอะ
ก็ถามว่าตอนนี้มีแฟนใหม่หรือยังตอนนี้ถามว่ามีคนเข้ามาคุยไหมมี
ก็อยู่ในช่วงการคุยกันเดี๋ยวนี้เราก็ต้องดูหลายอย่างเลยค่ะ
ดูว่าเขาจะเข้ากับลูกเราได้ไหมเข้ากับครอบครัวเราได้หรือเปล่า

ระวังกันไว้ด้วยนะคะคุณดาด้า

ก็เดี๋ยวเขาจะบินไปแต่งงานคุณบอยพิสุกรกฎาคมพร้อมกับคุณรัศมีแขนะคะ

แก๊งสละโสดเข้าไปกันเป็นพวงเลยนะจ๊ะแก๊งเพื่อนค่ะ
ว่าถ้าพวงอย่างนี้ถ้าใครโดนก็ระวังกันนิดนึงนะคะ